ป้าขอตังค์หน่อยซื้อเหล้าขาว

เขาบอกว่ากระดกไปห้ากั๊กแล้วมันไม่หนำใจ

แล้วก็หวาดระแวงไปหมดแล้วนะครับ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
โอ้ยังกระดกอยู่เนอะ

อยู่ในหมู่บ้านหาดกองสินนะฮะตะบนเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอาการก็เมาล่ะครับ
มีกลิ่นเหล้านี่คลุ้งเลย
เดินสเปะสปะตะเวนไถ
ทุกคนก็ตื่นตลกว่าอะไรมาขออะไรไม่รู้จักกันเลย
ตำรวจมาถึงก็เอาไหนมามาคุยกันมาถามมาถ่ายซิ
แล้วยังกระดกโชว์อีกนะ มันเป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
แต่ในนั้นมันคือเหล้าขาวตำรวจถามไปก็ยังกระดก
อย่างใจเย็นกับตาขวางคุยกันไปเนี่ย
แล้วก็บอกว่าผมมาชื่อวิโรธคุณตำรวจบ้านเดิมผมอยู่ลบบุรีนั่นแหละ
มาทำงานรับจ้างเลี้ยงเป็ดอยู่ที่ชายนาฏเนี่ยที่อำเภอหันคาเนี่ย
พอไปขอเบิกเงินจะไปซื้อเหล้าขาวนายจ้างก็ไม่ให้ไง
ก็เลยน้อยใจไม่พอใจทำยังไงเขาเดินเท้า
เดินเท้ามาที่ตัวเมืองซึ่งห่างกันสี่สิบกิโล
กิโลเดินเท้ามาเขาบอกว่าค่ำไหนนอนนั่นน่ะก็
เจ้านายไม่ยอมให้เงินไปซื้อเหล้าอะแล้วก็หิวใช่ไหม
ก็ไปขอข้าวเขากินไปขอน้ำเขากินขอชาวบ้านเรื่อยมา
จนมาถึงหมู่บ้านนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย
หมู่บ้านที่เกิดเหตุเขาบอกว่าก็อยากจะดื่มต่อ
หลังจากที่กระดกมาแล้วห้ากั๊กก็เลยเดินไปขอเงินชาวบ้าน ค่ะ
สุดท้ายชาวบ้านก็มาแจ้งตำรวจแล้วก็มาจับเขานี่แหละอืมอ่า
แล้วก็เชิญตัวไปล่าสุดไปส่งศูนย์ช่วยเหลือ
คนไร้ที่พึ่งต่อไปเพราะว่าก็กลายเป็นนุ่มพเนจรนะ
ไม่ได้มีที่อยู่ที่กินเป็นหลักเป็นแหล่งนะ